ไม่รู้ว่าเมาหรือเครียดหรืออะไรกันแน่ค่ะ

เนี่ยค่ะ ยิงแบบนี้เลย

คนก่อเหตุชื่อนายอรุณนะคะอายุสามสิบสามปี
กระหน่ำยิงใส่รถเก่งที่ขี่ผ่านหน้าเขาไปเนี่ย

อพาร์ทเมนต์นี้อยู่ที่ซอยสามัคคีสามสิบห้าทับหนึ่ง
ในตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
พอนายอรุณกระหน่ำยิงเขาเสร็จปุ๊บ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่ง ยี่สิบหก มิถุนายน
ตำรวจก็ลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะก็เจอรถของผู้เสียหายอะค่ะ
มีรูกระสุนปืนที่ท้ายรถสี่รูเห็นไหมคะ
นัดเนี่ยเข้าท้ายรถไป
หน้าพาร์ทเมนต์ก็มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สี่ปลอกด้วย
คุยกับคุณเปิ้ลคุณเปิ้ลนี่เป็นช่างซ่อมลิฟต์ช่างซ่อมลิฟต์
แล้วก็เป็นคนขับรถคันเกิดเหตุนี้ด้วยเขาบอกว่า
เขาขับรถมาหาญาติในซอยนี้แล้วก็กำลังจะขับออกไป
เห็นนายอรุณซึ่งเขากับนายอรุณเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้ว
ยืนอยู่ข้างมอเตอร์ไซสีแดงที่จอดอยู่หน้าอพาร์ทเมนต์
ตะโกนโหกเวกโวยวายอะไรสักอย่างแล้วก็ชักปืนออกมายิงใส่ท้ายรถเขาทันที
แล้วนายอรุณก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
เขาบอกเขาก็งงเหมือนกันนะทั้งที่ก็รู้จักกัน
ก็ไม่เข้าใจว่านายอรุณจะมายิงเขาทำไม
ทีนี้ตำรวจสืบสวนก็ไปไล่ตามดูค่ะ
ไปเจอมอเตอร์ไซค์สีแดงของนายอรุณเนี่ยจอดอยู่หลังอพาร์ทเมนต์
ก็เข้าใจว่านายอรุณน่าจะกลับเข้ามาทางด้านหลัง

แต่พอเข้าไปตรวจค้นก็ไม่เจอตัวนะคะ
พยานที่เห็นในการเขาบอกว่านายอรุณขี่รถย้อนกลับมาทางด้านหลังอพาร์ทเมนต์จริง
แล้วก็เปลี่ยนเป็นรถเก๋งขับออกไปแล้วค่ะ

จะเห็นรถของไนเปิ้ลผู้เสียหายเนี่ยขับผ่านหน้ากล้องมา
เป็นการขับออกมาจากอพาร์ทเมนต์แล้วก็เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าออกทางปากซอยนะคะ
มุมต่อมาตอนสี่ทุ่มสี่สิบสองนาทีค่ะ
จะเห็นนายอรุณเปิดประตูออกมาจากห้อง

ก็มาสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าห้องอะค่ะ

สตาร์ทรถสักพักหนึ่ง

รถเก๋งสีขาวของไนเปิ้ลจะขับผ่านหน้าตรงนี้มาแล้ว

เนี่ยเดินตามไปยิงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไฟไหมคะ

พื้นที่ที่อพาร์ทเมนต์แห่งนี้นะคะ

อย่างที่เราเห็นจากกล้องวงจรปิดเลยห้องตรงนั้นแหละ
จุดที่นายอรุณขี่มอเตอร์ไซค์ไปเปลี่ยนเป็นรถเก๋งเนี่ยเป็นซอยข้าง
ตรงจุดเกิดเหตุยังมีปลอกกระสุนตกอยู่ในที่เกิดเหตุปลอกหนึ่งอยู่เลยนะคะ
ชาวบ้านก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเห็นนายอรุณโบกมือเรียกรถของนายเปิ้ล
แล้วก็ยิงใส่เลยแต่ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายอรุณทำแบบนี้
คนถึงขั้นยอมจะย้ายบ้านหนีเพราะกลัวความปลอดภัยของตัวเองค่ะ ปกติเห็นว่าชาวบ้านในซอยนี้หลายคนเลยหวาดกลัวมากกับกับเหตุการณ์แบบนี้เพราะเกิดขึ้นบ่อย บ่อยขนาดไหนพี่เท่าที่เราสัมผัส ใช่ครับเพราะว่ายิงบ่อยอะ ที่ผมมาอยู่นี่ก็เห็น
สี่ห้าครั้งแล้ว สี่ห้าครั้งแล้วภายในระยะเวลากี่เดือน เดือนเดียว
ผมมาอยู่เดือนเดียว ตรงนี้ก็ยิงอีก วันนั้นวันนั้น เปิดกระจกตัวนี้ออกมา
ผมอยู่ตรงนี้ก็ยิง ก็ยิงขึ้น
ฟ้าก็มียิงลงล่างก็มีครับ อ๋อแล้วแล้วเขาเล็งไหมหรือว่าเขายิงไปมั่วของ ไม่เล็งนะ
ได้คุยกับน้าของนายอรุณนะคะก็บอกว่าพาร์ทเมนต์นี้เนี่ยมันเป็นทรัพย์สินแบบกงศรี
ก็คือรายได้จะแบ่งให้กับญาติญาติรวมห้าคนซึ่งนายอรุณก็เป็นหนึ่งในนั้น
หลังเกิดเหตุเนี่ยเขาพอได้ยินเสียงปืนก็เดินออกมาดูเหมือนกัน
เขาก็คุยกับเนนะบอกไม่รู้จริงว่ามันไปแฮ้งอะไรมาจากไหน
คือนิสัยของอรุณเป็นคนโมโหร้ายก็เคยเตือนหลายครั้งแล้วนะ
หลานก็ตอบกลับมาสั้นแค่ว่าที่ผมทำเพราะผมเครียด

มันก็คนดีมันก็คนดี แต่มันรู้มันจะกินอะไรไม่รู้มันแห้งอยู่
เหล้าก็ไม่กินแต่ยาผมไม่รู้นะถึงเวลามันก็ อยากยิงอยากอยากฆ่า
คนมันก็พูดอย่างนี้ พูดอยู่ครับ เขาเคยพูดอยู่ใช่ไหม
บ่อยไหมครับคุณลุงครับบ่อยถ้ามานี่คนแถวนี้กลัวมันหมด
เขาบอกว่าเขา เครียดเอาเครียดมึงไปยิงนี่ไงเครียดมึงต้องทำอย่างอื่น
ผมบอกอย่างนี้ปืนอย่าไปใช้เครียดเครียดนะเราต้องอยู่เฉย
ทำช่วยเหลือคนเนี่ยไม่เครียดหรอก

ไม่บอกเขาบอกเขาเครียดอย่างเดียว
ส่วนในเปิ้ลนะคะวันนี้ก็เดินทางเข้าพบ
เขาบอกเมื่อวานเนี่ยก็ยืมรถเก่งเพื่อนไปบ้านญาติ
จังหวะขับออกมาเพื่อไปกินข้าวก็ถูกนายอรุณยิงปืนใส่เลยค่ะ
ถามว่ารู้จักกับนายอรุณได้ยังไงเหรอรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เคยทะเลาะกันสามปีก่อนเรื่องเงินสามพันบาทที่เขาไปยืมนายอรุณมา
แต่สุดท้ายแล้วเขาก็คืนเงินไปหมดแล้วแล้วก็เคลียร์กันเรียบร้อยไม่ได้มีปัญหาอะไรอีก
มการก่อเหตุก็เลยไม่แน่ใจว่าจะมาจากเรื่องนี้ด้วยไหม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกเห็นที่ห้อยที่คอไหมคะ
นั่นแหละ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ กับลูกอมผงวัดเชิงหวาย
เขาบอกสองสิ่งนี้แหละ น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาแคล้วคลาดแล้วก็รอดจากคมกระสุนปืนมาได้ เขาบอกให้จอดเขา
ปืนผมก็เลยขี่เลยไป ผมก็คิดว่าเขายิงยิงผมด้วยผมคิดว่าเขายิงขึ้นฟ้าด้วย เออ ผมเลยไม่ได้บอกอะไรแล้วจังหวะรถมันหลับผมยิงรถมันหลับเลย อืมอื ม เรามารู้ตัวตอนไหนว่าว่ารถเราโดนยิงแล้วนะ ก็คือน้ำมาบอกแล้วมึงโดนยิงไอ้เปิ้ล น้ำผมวิ่งตามออกมา ปกติกับพี่ผู้ชายคนนี้เนี่ยพี่รู้จักกันมาก่อนไหม ก็รู้จักมาตั้งแต่เล็กๆครับคือมันเป็นแบบเป็นเพื่อนรุ่นน้องอะ เออ เออครับ พูดนานแล้วนะครับ อ๋อก็อยู่ ในซอยเดียวกันรู้จักกัน เคยทะเลาะกันมาก่อนไหมครับพี่
เบื้องต้นทางคดีนะคะสพรัฐนาธิเบศบอกว่าญาตินายอรุณเนี่ยติดต่อมาว่าจะพานายอรุณเข้ามามอบตัวกับตำรวจ
แต่ตำรวจเองก็ขอสารออกหมายจับไปแล้วนะคะในข้อหาพยายามฆ่า
แล้วก็ข้อหาครอบครองและพกพาอาวุธปืนโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ